เตือนภัยเรื่องราวของอุบัติเหตุกันสักหน่อย
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้านขายปุ๋ยขายยาขายพันธุ์ข้าว
มีลูกค้าด่วนอยากเหมาร้าน
มาเหมาพันข้าวไปเลยหนึ่งพ่วงติดตามเลยในช่วงตลอด พา ตลอด พา

คือถ้าเหมาไม่ว่าแต่เหมาแบบนี้ไม่เอาดิ
เหมาแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะนี่คือรถกระบะลากพ่วงชนิดต่อเอง
มีพื้นมีล้อมีหลังคาคือเอาไว้บรรทุกอุปกรณ์ทางการเกษตร

มันหลุด มันหลุดค่ะคุณเนี่ย
จากรถกระบะแล้วมันก็เลยเลี้ยวเข้าเหมาะเจาะเลยเข้าไปจอดอยู่ในร้านขายพันธุ์ข้าวและอุปกรณ์การเกษต
แบบนี้ คงคิดว่าน่าจะไปซื้อพันธุ์ข้าวเพิ่มหรืออะไรไม่แน่ใจ
ของร้านเขาก็เลยเอาคลิปมาโพสต์อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะดูแล้วเหมือนจะขำนะ
แต่ว่ามันคืออุบัติเหตุนะคะเตือนสติว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นไอ้อุปกรณ์ที่มันต่อพ่วงเองอะไรแบบนี้คุณอาจจะต้องดูว่ามันมั่นคงแข็งแรงพอไหมนะคะ